คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่คู่จิ้นพ่อหมีแม่หมี
อย่างเชียร์ที่คำพรและเต้ยพงศกรกันบ้างดีกว่า
ทำเอานักข่าวถึงกับมึนงงเมื่อเห็นภาพนี้
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
คือเขามีผลงานเรื่องใหม่กันหรือจะจิ้นอะไรกันใหม่หรือยังไง

นึกว่าจะมีแฟชั่นเซตใหม่ที่ไหนได้คุณ
เป็นฝีมือการจัดแจงตัดต่อของบรรดาแฟนคลับค่ะ

อยากจะให้เต้ยกับเชียร์เนี่ยเขากลับมาคู่กันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเรื่องจริงตอนนี้มีสิทธิ์จะจิ้นอีกครั้งหรือเปล่า
แบบนี้เนี่ยจะโสดรอลุ้นคู่เต้ยหรือเปล่าไม่รู้
คือเขาแชร์กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปเก่าหรือรูปใหม่

ก็จะเอามาประกบเป็นการแชร์ด้วยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นความน่ารักของครอบครัวหมีที่ยังอยู่เสมอเลยนะคะ

เราก็จะมีรูปตัดต่อที่เห็นว่าเหมือนเต้ยไปด้วย
แม้กระทั่งเต้ยไปต่างประเทศเหมือนเชียร์ก็จะไปกับเต้ยด้วย

คือเราดูเดี๋ยวเรารู้แต่ถ้าคนที่แบบไม่ได้ทราบเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็เป็นได้
ก็เป็นนิมิตใหม่ที่ดีถ้าจะมีงานร่วมกัน

ไม่มีค่ะไม่นะคะเรามีความสุขอยู่แบบนี้ค่ะ
พี่สาวอยู่เป็นเพื่อนพี่สาว
เผยยืนยันว่าตอนนี้ยังโสด
เพราะฉะนั้นหลายคนที่ลุ้นกันว่าคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นคู่จริงได้หรือเปล่า

เป็นภาพตัดต่อของบรรดาแฟนคลับเขานะคะ

แล้วก็โสดแบบเฉิดฉายผู้ชายเท่ากับ